ขณะที่ฝ่ายค้านครับชื่นชมคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
แต่เรียกร้องไปยังพลเอกประยุทธ์นะครับให้ลาออกเอง
ไม่ต้องรอจนถึงฟังคำวินิจฉัยฮะ คุณหมอชลน่านศรีแก้วครับ
หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยและผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนรัษฎร
นำพรรคร่วมฝ่ายค้านแถลงชื่นชมศาลรัฐธรรมนูญที่ใช้หลักนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์
รับคำร้องและจะวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
ตามที่ฝ่ายค้านยื่นคำร้องครับในมุมของฝ่ายค้านทั้งหมด
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมแล้วนะครับ
แต่เมื่อสารสั่งให้หยุดชั่วคราวพลเอกประยุทธ์ควรประกาศลาออกเอง
เพื่อเปิดทางให้สภาเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่โดยเร็ว
นายรังสิมันโรมครับสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกล
ระบุว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับคนไทยทุกคนนะครับ
แต่มีความโชคร้ายคือคนมารักษาการนายกรัฐมนตรีเป็นพลเอกประวิทธิ
อันนี้คุณรังสิมันพูดนะฮะ คือพูดตรงๆคือคุณรังสิมันบอกว่า
ผมไม่คิดว่าพลเอกประวิทย์จะทำหน้าที่ได้ดีกว่าพลเอกประยุทธ์
เพราะทั้งสองคนมีบทบาทสำคัญทำให้ประเทศเป็นแบบนี้ไม่ควรมีตัวเลือกแค่สองคนนี้ครับ
ไปดูความเห็นจากฝั่งรัฐบาลบ้างคุณดอนประมัติวินัยรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ระบุว่า ส่วนตัวท่านไม่ตกใจนะที่พลเอกประยุทธ์ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
เพราะว่าคณะรัฐมนตรีก็ยังปฏิบัติหน้าที่ต่อแม้ว่าพลเอกประวิตรจะขึ้นรักษาการนายกรัฐมนตรี
ก็ไม่มีปัญหาเรื่องความเชื่อมั่นจากต่างประเทศ เพราะที่มาผ่านมาพลเอกประวิตรท่านก็ไปร่วมงานแทนพลเอกประยุทธ์นะครับ
ก็อยู่ที่ เวลาเงื่อนเวลาถัดจากนี้ไป นะฮะถ้าเคลียร์กันออกมาชัดเจน นะฮะ
ก่อนเดือน November พฤศจิกานะฮะ ใครก็ตามคือท่าน นายก
ยุทธ์กลับมานะฮะเมื่อเคลียร์กันแล้วท่านก็ว่ากัน ก็ก็เช่นกันใครก็ตามนะฮะใครก็ตาม
คุณวรพรก็นำเรียนไปแล้วว่าช่วงเช้าก็มีการประชุมผ่าน video conference
มาจากบ้านพักนะครับท่านไม่ได้เข้าที่ทำเนียบรัฐบาล
นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเปิดเผยบอกว่า
ผลเอกประยุทธ์นั้นเคารพผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญทุกประการ
หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยชี้ขาดแต่จะยังปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต่อไป ระหว่างนี้พลเอกประวิตรจะปฏิบัติหน้าที่รักษาการแทน ขอประชาชนเคารพผลการพิจารณาของศาล
แล้วก็หลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์การปฏิบัติหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญครับ
วันนี้ความเคลื่อนไหวกับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นแรงกระเพื่อมทั้งออนไลน์ออฟไลน์เลยทีเดียว